ป้าคนหนึ่งขายหลานสาววัยสิบสองปีให้กับกิ๊กของป้า
กิ๊กเอาหลานไปล่วงละเมิดทางเพศได้เลย
เอาไปในห้องน้ำวัดล่วงละเมิดทางเพศ
หวังจะได้รับเงินจากกิ๊กครั้งละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาท

เรื่องนี้นะฮะคนเป็นอาเห็นพฤติกรรมของพี่สาวตัวเอง
รวมถึงหลานรู้สึกแปลก
ว่าทำไมชอบพาหลานหายออกไปจากบ้านนานเป็นชั่วโมง
ก็เลยเค้นสอบถามจากหลานสุดท้ายหลานบอกว่า
ป้าพาหนูไปให้กิ๊กของป้าล่วงละเมิดทางเพศ
เรื่องนี้เจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
แล้วก็บ้านพักเด็กได้พาเด็กหญิงเอนามสมมุติอายุ สิบสอง ปี
เข้าแจ้งความนะครับหลังจากถูกนางสาวอาริยา
ขอสงวนนามสกุลไว้ก่อนอายุสามสิบเจ็ดปี
ซึ่งมีศักดิ์เป็นป้าแท้ของเด็กหญิงวัยสิบสองนี้
ป้าล่อลวง เด็กหญิงวัยสิบสองหรือว่าล่อลวงหลาน
ไปให้คนรักที่เป็นกิ๊กนะไม่ใช่สามีไม่ใช่แฟนอะไรเป็นแค่กิ๊ก
ชื่อนายเบ้ไม่ทราบนามสกุลอายุ ห้าสิบ ปี กระทำอนาจารย์ครับ
เพื่อที่ป้าหวังจะได้เงินจากนายเบ้ครั้งละหนึ่งร้อยบาทถึงสองร้อยบาท
ก่อนนำไปซื้อยาบ้ามาเสพ
เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นหลังจากที่นางสาวอาริยาเนี่ย
ได้พาหลานสาวขึ้นรถจักรยานยนต์ออกจากบ้าน
โดยบอกคนในบ้านบอกว่าเดี๋ยวจะไปตามหาสุนัขที่หายไป
แต่นางสาวอาริยาผู้เป็นป้าแล้วก็หลานสาวหายไปหลายชั่วโมง
ทีนี้ครับเมื่อกลับเข้าบ้าน หลานสาวมีพฤติกรรมแปลก
ทีนี้ผู้เป็นอาเป็นอาของเด็กหญิงวัยสิบสองนะ
หรือว่าเป็นน้องของนางสาวอาริยาเนี่ยนะครับ
ก็ เค้นสอบถามเด็กเค้นสอบถามหลานของตัวเอง
บอกว่าหายไปไหนแล้วทำไมถึงมีพฤติกรรมแปลก
เล่ามาเดี๋ยวนี้เด็กหญิงก็ไม่ยอมปริปากซะทีนะครับ
กระทั่งอาก็พยายามที่จะถามพยายามจะซักไซส์
จนกระทั่งเด็กหญิงยอมปริปากเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
บอกว่าถูกนายเบ้ซึ่งเป็นคนรักของป้า
กระทำอาณาจารย์ภายในห้องน้ำของวัดแห่งหนึ่ง
ที่นายเบ้รออยู่จนกระทั่งเวลาผ่านไป
ป้าถึงจะกลับมารับพากลับบ้าน
เหตุการณ์นี้นะครับก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ล่วงละเมิดทางเพศ
แล้วมันเกิดขึ้นมาเมื่อไหร่อาก็ถามหลานสาวนะ
หลานสาวบอกว่าเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยที่หนู น่าจะอายุแปดขวบนะคะ
คือสี่ปีมาแล้วนะคะจนถึงปัจจุบันนี้
หนูก็ยังถูกนายเบ้ล่วงละเมิดทางเพศ
โดยจะได้เงิน หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาทเป็นค่าขนมตอบแทน
ซึ่งป้าก็จะมายึดเงินตรงนั้นไปซื้อยาเสพติด
หลานสาวปริปากบอกอานะฮะ
ต่อมาตำรวจได้ไปคุมตัวนางสาวอาริยา
หรือว่าป้าของเด็กหญิงวัยสิบสองนี้มาสอบปากคำ
ก็มีเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ร่วมรับฟังด้วย
ซึ่งในชั้นสอบสวนนางสาวอาริยาให้การรับสาภาพ
ว่ามีพฤติกรรมและก่อเหตุแบบนั้นจริง
ซึ่งพนักงานสอบสวนเตรียมตั้งข้อหาค้ามนุษย์
ซึ่งเป็นข้อหาใหญ่นะฮะแล้วก็ข้อหายาเสพติดด้วย
ส่วนตัวของนายเบ้เองนะฮะชุดสืบสวนจะได้ลงพื้นที่
ติดตามตัวมาสอบสวนและเตรียมดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ส่วนกรณีของเด็กหญิงวัยสิบสองที่ถูกล่วงละเมิด
ละเมิดทางเพศมาตั้งแต่อายุแปดขวบ
ก็ต้องส่งให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
ดูแลสภาพร่างกายและสภาพจิตใจต่อไปด้วยนะครับ